คุณผู้ชมค่ะเขาว่ากันว่าหมาเวลามันจนตรอกเนี่ย
มันก็พยายามดิ้นสู้ทุกทางนะเหมือนคนเนี่ย
ถ้าเกิดว่าโดนกดขี่ขมเหงก็พยายามสู้เหมือนกัน
ครับล่าสุดมีเหตุการณ์น้องชายค่ะถูกพี่กลั่นแกล้งมาตลอดเลยนะคะ
พูดจาถากถางแกล้งสารพัดแกล้งค่ะ
สุดท้ายน้องทนไม่ไหวไปคว้ามีดมาแทงพี่ชายหกแผล
แล้วสุดท้ายพี่ชายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะเป็นบ้านพัก อยู่ที่บ้านโศกจาน
ตะบนในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ตำรวจไปถึงไปพบพี่ชายก็คือนายวัชรพงศ์หมื่นแก้ว
อายุยี่สิบห้าปีถูกแทงด้วยมีดเนี่ยสักประมาณหกแผล
ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
ชื่อว่านายธีรพงศ์อายุยี่สิบสี่ปีสอบสวนทราบแบบนี้ค่ะ
นายธิรพงศ์น้องชายเนี่ยมักจะถูกพี่ชาย
ก็คือนายวัชรพงศ์ล้อเล่นด้วยถ้อยคำต่าง
นานาการกระทำที่รุนแรงบ่อยแต่นายธีรพงศ์น้องชาย
ก็ยอมพี่ชายมาตลอดก่อนเกิดเหตุหลังจากพ่อแม่
ออกไปทำงานพี่ชายเอาอีกแล้วก่อกวนค่ะทั้งเตะ
แกล้งล่าสุดเตะกระมังขังกบ เตะพัดลมในห้อง
นายธีรพงศ์น้องชายไม่ไหวแล้วจริงสุดกลั้นค่ะ
คว้ามีดมาจ้วงแทงพี่ชายจนกระทั่งแน่นิ่งจมกองเลือดนะคะ
หลังจากนั้นโอ้โหเหมือนคนคลั่งอะค่ะ
น้องชายคนก่อเหตุหลังจากที่จ้วงแทงพี่แล้วออกมาหน้าบ้านเลยค่ะ
พร้อมกับตะโกนดังบอกเพื่อนบ้านว่าผมแทงมันตายแล้วมันนอนตายในบ้าน
แจ้งตำรวจมาจับผมหน่อยเพื่อนบ้านพอได้ยินแบบนี้วิ่งไปดูเลยนะคะ
สุดท้ายตำรวจมารวบตัวน้องชายแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้เราก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านนะชื่อว่านายสุรภาจัดนอกเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นพี่น้องคู่นี้ก็ทะเลาะกันบ่อยแล้วค่ะ
ชกต่อยกันบ้างแต่สุดท้ายก็แยกย้ายเรื่องราวจบลงด้วยดี
ไม่มีใครคิดมาก่อนเลยนะคะว่าเหตุการณ์จะรุนแรงบานปลาย
ถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้ ฝ่ายน้องชายเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่า
พี่ชายมาตลอดคาดว่าครั้งนี้น้องชายเก็บกฎสะสมมานาน
เป็นความแค้นที่ทะเลาะกันเรื่อยมาเมื่อวานนี้ระงับอารมณ์ไม่อยู่จริงจริง
สุดท้ายแล้วก่อเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ